บอกเลยนะคะใครขายน้ำเต้าหู้ช่วงนี้รายได้เนี่ยพุ่งทะยานขึ้นเป็นกรอบเป็นกรรมเป็นเท่าตัวเลยล่ะค่ะ
ขายดีสุดสุดเลยนะ ใช่แล้วก็ที่เห็นคนยืนรอคิวกันอย่างเงี้
ก็รอซื้อน้ำเต้าหู้นี่แหละคุณ ไม่ได้แจกฟรีนี่ขายนะคะ อ้าวนึกว่าแจกฟรี
ยังต่อแถวขนาดนี้เลยมีน้ำเต้าหู้นมสดเต้าหวยปลาท่องโก
ร้านนี้คือร้านน้ำเต้าหู้ทิพย์ค่ะอยู่ภายในตลาดโต้รุ่งหอนาฬิกาเทศบาลตำบลมวกเหล็ก
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ช่วงที่หนาวหนาวเย็นๆแบบนี้นะคะ อ่า ครับ
ลูกค้าเนี่ยก็มายืนรอซื้อกันไม่ขาดสายเลยพ่อค้าแม่ค้าบอกเลยว่าโอ้ย
แทบจะทำกันไม่ทันเลยทีเดียวทำเสร็จแล้วขายดีขายหมดเกลี้ยงขายหมดก่อนเวลาปกติอีกนะ
ครับนายชินวงประพัดศรพ่อค้าวัยสี่สิบเอ็ดปีเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะ
จะขายน้ำเต้าหู้ได้ประมาณวันละสามถังนะส่วนนมสดเนี่ยขายได้ยี่สิบกิโลกรัม
ท่องโกอีกแปดกิโลกรัมแต่หลังจากสภาพอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้
ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจากปกติวันละ สามพัน บาท
ตอนนี้หน้าหนาวขายได้ ห้าถึงหกพัน บาทค่ะ โอ้โห
ช่วงนี้อากาศดีนะครับทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นครับผม
แล้วเพิ่มขึ้นแค่ไหนฮะเดิมทีเป็นยังไง อย่างน้ำเต้าหู้เนี่ยนะฮะ
ปกติก็ขายสามหม้อนะครับ ช่วงนี้หนาวอากาศเย็นมาแบบนี้
นมสดทั้งนมสดด้วยฮะปกตินี่ประมาณ ยี่สิบ กิโลฮะต่อวัน
คุณค่ะ ปกติวันหนึ่งจะสาม

มันขายดิบขายดีจริงเลยนะฮะ
พ่อค้ายังบอกด้วยว่าช่วงนี้เมนูที่ฮิตโดนใจลูกค้ามากที่สุดก็คือ
น้ำเต้าหู้งาดำเพราะว่าเป็นเมนูเพื่อสุขภาพด้วยนะคะ
อากาศแบบนี้นะคุณนะลองคิดสภาพเช้าได้ทาน
น้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกมันจะฟินขนาดไหน โอ้น้ำเต้าหู้
ร่างกายด้วยมีประโยชน์ด้วยมีโปรตีน
แล้วก็ที่สำคัญนะคะอิ่มแบบสบายท้องเช้าแบบนี้
เอาล่ะ แม่ เห็นแบบนี้แล้วก็น่าชื่นใจแทนพ่อค้าแม่ค้านะครับ ดี จริง
ที่ขายดิบขายดีในช่วงนี้กับเมนูที่ช่วยให้คลายหนาว